ประชาชนจำนวนมากยังคงให้กำลังใจครอบครัวของจ่าเอกสมานกุนันนะครับ
ในการค้นหา สิบสาม ชีวิตที่ถ้ำหลวงนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็สถานที่จัดงานศพเนี่ย
คือที่บ้านเกิดของจ่าแซมที่ร้อยเอ็ดนั่นเอง
รวมถึงครอบครัวของน้องไปแสดงความเสียใจ
ไปให้กำลังใจกับครอบครัวของจ่าแซมนะคะ
โดยตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้มีตัวแทนจากส่วนราชการ
คณะครูนักเรียนชาวบ้านแล้วก็อาสาสมัครจากหน่วยงานต่างค่ะ
เดินทางไปเคารพศพจ่าเอกสมานกุนันหรือว่าจ่าแซม
อดีตทหารเรือแล้วก็อดีตนักทำลายใต้น้ำจู่โจมหรือว่าหน่วยซิล
ซึ่งศพของจ่าแซมนะคะตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่สาราการประเรียน
วัดบ้านหนองคูที่ตำบลเมืองหงส์อำเภอจตุรพักษ์พิมานที่จังหวัดร้อยเอ็ด
รวมถึงก็มีการมอบเงินช่วยเหลือให้กับครอบครัวของจ่าแซมด้วยนะคะ
ส่วนทางด้านนายกิตติพงศ์อินตนัยรองผู้จัดการทีมหมูป่า
นามของผู้ปกครองของโค้ชเอกแล้วก็น้องทีมหมูป่าเนี่ย
ก็ได้เดินทางไปที่วัดบ้านหนองคูเพื่อที่จะร่วมแสดงความเสียใจ
ให้กำลังใจกับครอบครัวของจ่าแซมแล้วก็มีการมอบเงินร่วมทำบุญด้วยนะคะ
ทางด้านคุณพ่อวินัยกุนันคุณพ่อของจ่าแซมเนี่ย
ก็เปิดเผยบอกว่าหลังจากที่ทราบข่าวว่าเจ้าหน้าที่สามารถนำบางส่วน
ของน้องทีมหมูป่าออกมาจากถ้ำได้แล้วเนี่ย

เพราะว่าเป็นความหวังของลูกชายคือจ่าแซม

ลูกชายบอกว่าอยากให้น้องออกมาปลอดภัย
แล้วก็เชื่อว่าถ้าเกิดว่าลูกชายรับรู้ก็คงดีใจเช่นเดียวกัน
ไปฟังเสียงคุณพ่อวิชัยหน่อยนะคะ
ให้ออกมาให้หมดทุกคนเร็ว
เพราะผมจะได้ สบายใจขึ้น และดีใจด้วยครับ
พ่อแม่ ทั้งทั้งสิบสามคนด้วย และหน่วยงานทุกคน
ครับ ขอ อนุโมทนาคุณพระศรีรัตนตรัยจงคุ้มครองหน่วยซิลและ นักฟุตบอลทั้ง สิบสาม คนด้วยครับ
ทั้งทีมงานคนได้ครับผม
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่โรงเรียนโคกล่ามพิทยาคาม
ที่ตำบลโคกล่ามอำเภอจตุรพักษ์พิมานกันบ้างนะคะ
โรงเรียนนี้เนี่ยจ่าแซมเป็นสิทธิ์เก่าค่ะ
คือเคยเรียนอยู่ที่นี่ตั้งแต่มหนึ่งถึงมหกเลย

คุณครูนักเรียนแสดงความไว้อาลัยให้กับจ่าแซม นอกจากติดป้ายหน้าโรงเรียนแล้วเนี่ยค่ะ ก็มีการแปร
เป็นชื่อเล่นภาษาอังกฤษของจ่าแซม แล้วก็ล้อมรอบด้วยรูปหัวใจ แบบที่คุณผู้ชมเห็นภาพมุมสูง น้องก็มีการสงบนิ่งไว้อาลัย โดยนางสาวสมนทิยาภาอินอ่อน นักเรียนชั้นม หก ก็ได้กล่าวแสดงความไว้อาลัยนะคะ ส่วน
นายวุฒิพงศ์ทิพย์นัทประธานนักเรียนโรงเรียนโคกล่ามพิทยาคม ก็บอกว่ารู้สึกภูมิใจ
ที่ทางโรงเรียนมีสิทธิ์เก่าที่มีความกระตันอยู่ต่อโรงเรียนอย่างพี่แซม
ฟังเสียงประธานนักเรียนรุ่นปัจจุบันหน่อยค่ะ
สำหรับความภาคภูมิใจที่มีต่อตัวพี่แซมนะครับ
ก็การที่พี่แซมได้เข้ามาช่วยเหลือโรงเรียนของพวกเราในด้านต่าง
ก็แสดงออกถึงความกตัญญูที่มีต่อสถาบันครับ
ซึ่งพวกเราก็สามารถนำไปเป็นแบบอย่างได้
แล้วก็พี่แซมได้ลงไปช่วยเหลือทีมหมูป่านะครับ
ก็ทำให้พวกเราเห็นถึงความเสียสละตนของพี่แซม

แล้วก็มีจิตอาสาแล้วก็มีจิตสาธารณะครับ
ซึ่งพวกเราก็สามารถนำเอาพี่แซมมาเป็นแบบอย่าง
เพื่อในการดำรงชีวิตให้พวกเรามีความสุขในสังคมได้ครับ
ถ้าเป็นเป็นเป็นไปได้พวกเราก็อยากไปอยู่จุดๆนั้นกับพี่แซม
ซึ่งก็จะได้ร่วมช่วยเหลือแล้วก็มีจิตอาสากับทีมหมูป่าครับ
วานนี้นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์
ถึงเรื่องของจ่าเอกสมานกุนัน

บอกว่าไม่ใช่ว่าจ่าเอกสมานไม่มีความพร้อมหรือไม่แข็งแรง

จึงได้เสียสละพลังในการว่ายน้ำ

ร่างกายอาจจะทนไม่ได้
แต่ไม่รู้ตัวเพราะว่าหัวใจนั้นยังไหวอยู่

ดังนั้นรัฐบาลจะต้องดูแลอย่างเต็มที่

ตอบแทนครอบครัวของอดีตหน่วยซิลท่านนี้
แม้ไม่ได้รับราชการแล้วก็ตามนะครับ
ขณะที่ผู้บัญชาการฐานเรือได้ทำหนังสือ

และเครื่องราชอิสริยพรเป็นกรณีพิเศษ
ให้กับจ่าเอกสมานกุนันครับ

ตามที่เจ้ากรมกิจการกำลังพลทหารเรือทำหนังสือด่วน
เรื่องขอพระราชทานยศเรือโท
และเครื่องราชอิสริยพรอันเป็นที่สันเสริญยิ่ง
ดิเรกคุณาพรเป็นกรณีพิเศษให้แก่จ่าเอกสมานกุนัน
ทหารกองหนุนประเภทที่หนึ่งชั้นที่สามเป็นกรณีพิเศษ
จากการกระทำคุณงามความดีของจ่าเอกสมาน
ที่เข้าไปช่วยดำน้ำลำเลียงขวดอากาศ
เพื่อช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่าอาคาเดมี่แม่สาย
สภาพที่เสี่ยงอันตรายต่อชีวิต
โดยการขอพระราชทานปูนบำเน็ตชั้นยศ ห้า ขั้นในครั้งนี้
เป็นไปตามระเบียบของกระทรวงกลาโหม
และแม้ว่าปัจจุบันจ่าเอกสมาน
แต่ก็ยังอุทิศตนช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
จนกระทั่งตนเองเสียชีวิต
นับว่าเป็นผู้ที่สร้างคุณประโยชน์ต่อกองทัพอย่างยิ่งยวด
ผลงานเป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชน
องค์กรและประเทศชาติอย่างยิ่งนับอเนกประการ
จึงเห็นควรเสนอขอพระราชทานยศเรือโทเป็นกรณีพิเศษ
โดยเทียบเคียงตามระเบียบกระทรวงกลาโหม
ว่าด้วยการพิจารณาบำเน็ตพิเศษ
เลื่อนชั้นยศไม่เกินห้าชั้นยศ
และขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยพร
อันเป็นที่สันเสริญยิ่งดิเรกคุณาพรชั้นที่เจ็ด
เป็นกรณีพิเศษให้แก่จ่าเอกสมาน
นับตั้งแต่วันที่ทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อม
อกจากนี้ยังเห็นควรให้คณะกรรมการกองทุนน้ำใจไทย
เพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้
และพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพเรือ
พิจารณาจ่ายเงินช่วยเหลือจำนวนหนึ่งจำนวน
ล้านแปดหมื่นบาทด้วยนะครับ